อีกหนึ่งความเชื่อเกี่ยวกับการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันหน่อย
ที่ชนบุรีคนนับพันค่ะนำโฉนดที่ดินเนี่ย
เอาไปให้หลวงพ่อสง่าทำพิธีเบิกพระแม่ธรณี
เพื่อที่จะให้ขายที่ดินได้ในเร็ววันนี้ไม่ธรรมดาค่ะ
ที่นี่วัดเขาไม้แดงตะมนต์บางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เห็นไหมชาวบ้านสาธุชนหลั่งไหลกันมาเนืองแน่น
นะว่าที่นี่คือที่ที่เขาเอาที่ดินไปปลูกเสกแล้วขายได้เลยอะ
พูดอีกก็ถูกอีก แล้วมาเป็นพันคน
คุณดูคนต่อแถวดิ ต่อแถวกันโอ้โหสุดลูกหูลูกตา
หลวงพ่อสง่าเจ้าอาวาสวัดเขาไม้แดงนี่แหละบอกว่าตอนนี้กำลังทำพิธีเบิกพระแม่ธรณี
เจ้าแห่งแผ่นดินนะคะทำพิธีแบบนี้เนี่ยไม่ยุ่งยากอะไรมากมาย
มีค่าครูยี่สิบเอ็ดบาทเอามาเท่านั้นเองก็ถือว่าทำพิธีได้เสร็จสิ้น
เบิกแม่ธรณีหรือแม่โพศพก็จะทำให้มีกินไม่รู้หมดรู้สิ้น
จากนี้ยังมีเบิกแม่นางกวักเรียกทรัพย์เพื่อให้ขายที่ดินให้ได้ด้วย
ก็เป็นพิธีการขั้นตอนที่เล่าสู่กันฟังว่าทำอะไรกันบ้าง
วิธีการคือหลวงพ่อสง่าจะเจอมือตามตำรับวิชาที่ได้ร่ำเรียนมาจากหลวงพ่อยงยุทธนะคะ
ซึ่งวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหคุณคะ

มีประชาชนนำโฉนดที่ดินมาทำพิธีกว่าสามพันแปลง
ราคาขายตั้งแต่แปลงละแสนบาทไปจนถึงร้อยล้านบาท
แล้วนี่เขาเดินขบวนไปไหนครับเนี่ย โอ้โหเยอะไปอื้อหือ
ทำพิธีกันแบบนี้เดินขบวนกันไปโดยมีเจ้าอาวาสท่านนำขบวนไป
โหเยอะอย่างนี้เลยเหรอ เยอะนะแล้วโอ้โหเป็นสิ่งที่หลายคนไม่เคยเห็น
แต่หลายคนก็คือเริ่มสายศรัทธาในพิธีการแบบนี้
ก็เลยมาร่วมพิธีกันเพื่อที่จะทำให้ค้าขายได้ดีโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าในหน้าที่ดงที่ดิน
ก็ด้วยนะหรือคนที่มีที่ดินเป็นอสังหาริมทรัพย์อยากจะค้าขายก็ว่ากันไป
ซึ่งทางวัดเขาไม้แดงเขาจะทำพิธีเบิกพระแม่ธรณีในวันเสาร์เดือนละหนึ่งครั้งเท่านั้น
มีหน้าละคนเยอะอั้นไงเดือนเดือนนึง เดือนละครั้ง มาเลยอะ เสาเดียวเท่านั้น ค่ะเพราะฉะนั้นเดือนพฤศจิกายนจะเป็นเมื่อไหร่
วันไหนติดตามข่าวสารได้จากวัดเขาไม้แดงตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ

แล้วก็มาดูบรรยากาศ

ประมาณนั้นนะ งั้นวางหมุดหมายให้ดีแล้วก็ลองถามกับทางวัดดูเดี๋ยวไปผิดวันโอ้โล่งเลยเชียร์ ใช่